ของสองฝ่ายที่ชอบโต้กันไปโต้กันมา

ทางด้านของคุณหญิงสุดารัฐเองก็นำคณะลงพื้นที่
ภาคอีสานนะฮะไปพบปะประชาชน

ต้องการไปช่วยเหลือเรื่องของ

นายกครับส่งสัญญาณว่าถ้า

ใส่ร้ายป้ายสีกันต่อจากนี้ไป

ฐานะหัวหน้าคอสชบ้างไปฟังเสียงของท่านหน่อยครับ นะครับต้องระมัดระวัง
พูดจาของนายกรัฐมนตรีนะครับ แต่อย่าลืมว่า
เป็นหัวหน้าคสชด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าร้ายๆนะหัวหน้าคสช นะ ถ้าไม่งั้นก็ไม่
งบถึงขนาดนี้นะอย่าลืมมันสงบเรียบร้อยมากี่ปีแล้ว สี่ปีแล้วใช่ไหม สี่ปีกว่าแล้วทำไปลืมไปแล้ว
นี่คือสิ่งที่มันเป็นสิ่งปัจจัยสำคัญที่สุด
ประเทศไทยมันเดินหน้าได้ต้องสงบเรียบร้อย

ก็พูดดุดันตามสไตล์ท่านเหมือนเดิมแหละนะฮะ

ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
กลางระหว่างการเป็นประธานพิธีมอบโล่
ประกาศกิติคุณสุดยอด

สองพันห้ามร้อยหกสิบเอ็ด ครับที่ทำเนียบรัฐบาล
ต้องการสื่อสารไปยังทุกคนว่า

ยังมีตำแหน่งหัวหน้าคอสชอยู่ด้วยนะ
ฉะนั้นอาจจะต้องทำอะไรกันบ้าง

อั้นคือเป็นนายกพูดน้อยเลยต้องเลยต้อง

ขณะที่คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธาน
คณะกรรมการยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพักเพื่อไทย

ไปพบป่าพี่น้องประชาชนพร้อมปลาใส
หลายพื้นที่ตั้งแต่เช้าจะหลดค่ำ

ถึงขนาดเข้ามาสวมกอดและร้องไห้
ถือเป็นภาพที่สะท้อนใจเป็นอย่างมาก

คุณหญิงสุดารัฐจะถามชาวบ้านว่า
ที่เขาบอกว่าเศรษฐกิจตอนนี้ดี

ไปฟังนะฮะ ดีหลายหลายดีบ่ ดีบ่
พี่น้องคะวันนี้เนี่ย
เรามาพูดกันแบบนี้

มาคลายทุกข์ ปรับ
ทุกข์และก็สื่อ

เป็นหนี้เป็นสินมากขึ้นแบบนี้
เพราะราคาพืชผลเกษตร

มันก็คือความทุกข์ของพี่น้อง

ตลอด สี่ ปีเกือบห้าปีมานี้
เราก็ทุกข์ไปกับพี่น้อง

พี่น้องลำบากมากขึ้นทุกปีทุกปีค่ะ

ชาวบ้านก็บอกว่าบ่อไม่ดีนะฮะ

ติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษนั้น ซึ่งเปิดบ้านให้กับนายกรัฐมนตรี
และคสชเข้ารับพรแล้วก็อวยพรเนื่องในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยจะให้กำลัง

ก็มีการนัดประชุมกันอีกครั้ง

สำนวนครอบครองนาฬิการู
ประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
หลังจากที่เลื่อนมาจากเมื่อวานเพราะว่ามีกรรมการปปชหนึ่งคน
คือนายสถาพรเหลาทองป่วยไม่สามารถไปร่วมประชุมได้
ซึ่งทางด้านของนายวรวิทย์เลขาธิการปปชก็บอกว่า
คดีนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่กรรมการปปช.
ควรจะร่วมกันพิจารณาจะประชุมเรื่องนี้เพียงวาระเดียว
และจะขอแถลงข่าวในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาของวันนี้

ว่าจะสรุปเป็นอย่างไรเรื่องของนาฬิกาที่พลเอกประวิตร
ขณะที่อีกแนวทางหนึ่งก็อาจจะเห็นว่าพยานหลักฐานที่ได้มานั้นไม่สมบูรณ์เพียงพอที่จะตั้ง อนุกรรมการไต่สวน
ก็ขอให้เรื่องดังกล่าวถูกตีตกไป
หลังประสานขอข้อมูลไปยังบริษัทผู้ผลิตนาฬิกาในต่างประเทศ
โดยเฉพาะฝรั่งเศสแล้วก็สวิสเตอร์แลนด์แล้วนั้น
ข้อมูลที่ได้มาก็ไม่ยืนยันว่าชื่อบุคคลใดเป็นเจ้าของหรือเป็นผู้ครอบครองหรือใครเป็นผู้ซื้อ
คุณผู้ชมก็ลองลองคาดเดาดูว่าแนวทางจะออกมาอย่างไร
ก็ในเมื่อในเบื้องต้นนั้นเป็นแบบนี้ก็ไม่สามารถระบุได้ว่าใครเป็นเจ้าของ